แมชนี้เป็นนักตบสาวไทยนะครับที่อาศัยการเสิร์ฟการขึ้นบล็อก
คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเคยครับ
ซึ่งจะแข่งกันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายนนี้
โค้ชด่วนดานัยศรีวัชละเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ทีมจะไม่มีออนอุมาสิทธิลักษณ์ที่รักษาอาการบาดเจ็บ
และนุสลาต้อมคำที่ติดภารกิจกับสโมสรต้นสังกัด

ส่วนมากเราก็เป็นผู้เล่นหลักๆไปแล้วก็จะมีน้องใหม่เสริมเข้ามาจะมีน้องตัวเซตด้วยแล้วก็จะมีมี น้องบอลเร็วอีกคนหนึ่งเสริมเข้ามาด้วยค่ะเราคิดว่าอย่างอย่างชุดนี้เป็นชุดที่ไม่ไม่แพ้ชุดใหญ่เลยเพราะว่าผู้เล่นทั้งหมดสิบสองคนก็เป็นผู้เล่นจากชุดใหญ่ค่ะเราคิดว่าเราว่าเรามั่นใจในน้องชุดนี้ค่ะเพื่อให้น้องไปหาประสบการณ์ด้วย ส่วนสี่นักตบทีมชาติไทยตัวหลักนะครับ
ทั้งปลื้มจิตถิ่นขาววิลาวันอภิญญาพงศ์
พรพันธ์เกิดปราศจรัสพรบรรดาศักดิ์

ก็จะประเมินความสมบูรณ์ของสภาพร่างกายอีกครั้งนะครับ
ก่อนประกาศรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นที่จะลุยศึก เอ วี ซี ครับ

และจะเดินทางในช่วงเช้าวันจันทร์

ถ้ามีรายชื่อก็จะเดินทางไปสมทบในช่วงบ่าย
เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายน
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมตลอดการแข่งขันนะครับ

สมพรใช้บางอย่างนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
แถลงข่าวการแข่งขันวอเล็กบอล
ซึ่งถือเป็นรายการใหญ่นะครับที่มีทีมสุดยอดระดับเอเชียเข้าร่วมทั้งหมด แปด ทีม
ประกอบไปด้วยจีน คาซัคสถาน ไต้หวัน ญี่ปุ่น อิหร่าน ออสเตรเลีย รวมทั้งไทยนะครับ
รอบแรกไทยอยู่ในสาย เอ ร่วมกับจีน คาซัคสถานและไต้หวัน
นัดแรกวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับพบกับไต้หวันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกนัดที่ไทยแข่งขันนะครับตลอดทัวร์นาเมนต์
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน